ที่ติดโควิด สิบเก้า บางส่วนที่ยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษา
เราจะยกตัวอย่างกรณีนี้นะคะจะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างแถวรัชดาพิเศษ
ซึ่งทางเพจกลุ่มเส้นได้เขาเข้าไปช่วยเหลือ
คือในแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้เนี่ยมีแรงงานชาวเมียนมาหลายสิบคนนะคะ
ก็มีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางคนก็ได้รับการรักษาบางคนก็ยังรอคอยอยู่ภายในแคมป์
อันนี้เป็นภาพที่เพจเส้นได้เข้าไปช่วยเหลือ
เป็นชาวเมียนมาค่าออกซิเจนเนี่ยโอ้โหเหลือแค่หกสิบห้าไข้สามสิบเจ็ดจุดกว่า
มีโอกาสเสียชีวิตได้ตลอดเวลาค่ะนี่เขาก็เข้าไปช่วยเหลือกันในแคมป์คนงานเลยนะคะ
ทางเพจเนี่ยก็ได้มีการโทรศัพท์หาแพทย์อาสาของทางเส้นได้
ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือให้หมอมารับแล้วก็มาดูอาการกับตาตัวเอง
ก็ส่งรถไปมีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลไปช่วยกันแบบสุดความสามารถนะคะ
ประสานโรงพยาบาลปลายทางจนสำเร็จนะคะ
คือทางเพจเส้นได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าคือดูภายนอกแคมป์อาจจะดูปกติ
แต่จริงแล้วในแคมป์มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจำนวนมากค่ะ
ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ทางเพจโพสต์ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าหัวหน้าคนงานบอกว่าในแคมป์เนี้ย
มีแรงงานสามสิบชีวิตได้
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าได้รับการรักษาไปแล้วสามคน
ตอนนี้เหลืออีกสิบหกคนนะคะที่กำลังรอคอยการรักษา
หัวหน้าคนงานเองก็กำลังส่งตัวคนติดเชื้อ
ศูนย์พักคอยสถานีกลางบางซื่ออีกหกคน
หมายความว่าก็ยังมีอีกเป็นสิบที่อยู่ในแคมป์
ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็อยู่ในแคมป์แบบนั้น
นี่รัชดากรุงเทพนะ ใช่ค่ะใจกลางเมืองนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่แคมป์นี้ค่ะ
ก็ยังมีแรงงานชาวเมียนมาที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ด้านใน
และรอคอยการช่วยเหลืออยู่จริง
ได้ไปคุยกับหัวหน้ากลุ่มแรงงานนะคะนายพร้อมพงศ์อายุสามสิบ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากทางกลุ่มเส้นได้มาช่วยเหลือ
เลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อบางส่วนไปรักษา
ล่าสุดเนี่ยได้รับการติดต่อมาแล้วจากสำนักงานเขต
ก็จะนำรถมารับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดที่อยู่ในแคมป์ไปรักษาค่ะ ครับ
คือแคมป์นี้ค่ะมีแรงงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย สิบเจ็ด คน
เป็นชาวเมียนมาสิบห้าเป็นคนไทยสอง
คือในส่วนของคนไทยเขาก็กลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนา
ในส่วนที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยมีเก้าคนที่ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ยังเหลืออีกหกคนที่ตกค้าง
ก็คือหัวหน้าแรงงานบอกว่าทุกวันเนี่ยผมก็ต้องคอยส่งอาหารให้ทุกมื้อ
ตอนนี้ก็ไม่มีใครที่อาการหนักแต่ก็อยากได้โรงพยาบาลในการรักษาค่ะ
ก่อนเป็นเส้นได้มามันก็มีนิดหน่อยติดต่อยาก
แล้วก็คือ เราติดต่อไปก็ต้องรอจาก ทางเจ้าหน้าที่ประสานกลับมาอีกทีนึง
ประมาณนี้ครับเราก็ต้องดูแลผู้ป่วยของเราแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
แต่กลุ่มเส้นได้เข้ามานี่ช่วยได้เยอะไหมครับ ช่วยได้เยอะมากครับ
ก็จะมีทาง หน่วยราชการเริ่มจะติดต่อเข้ามาประสานงานเข้ามา
ให้เราได้สะดวกขึ้นครับ แต่ผมดีใจมาก
ก็มีเพจนี้ขึ้นมา ทำให้พวกเราหลายชีวิต
ได้รอดชีวิตเกิดขึ้นครับผมขอบคุณมากมากครับ
อย่างที่หัวหน้าแคมป์คนงานบอกนะคะว่าต้องขอบคุณเพจเส้นได้จริง
ครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เพราะอย่างที่ทางเพจให้ข้อมูลว่าดูจากภายนอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าด้านในแคมป์คนงานเขามีคนป่วยมีคนรอคอยความช่วยเหลืออยู่
ดูด้านนอกไม่มีใครรู้แต่ด้านในเขารอคอยความช่วยเหลืออยู่จริง
แต่ว่าบริเวณรอบชาวบ้านที่เขาอยู่รอบแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้ค่ะ
นายสารสอายุสามสิบแปดเขาก็บอกว่าเขาก็กังวลใจนะคะ
พอเขาได้ข้อมูลมาว่าแรงงานที่อยู่ในแคมป์ตรงนี้เขาติดโควิดสิบเก้ากันหลายคน
ก็ต้องพยายามดูแลตัวเองกันไปฉีดยาฆ่าเชื้อกันตลอดนะคะ
คือจุดที่มีแรงงานอาศัยอยู่อะค่ะมีแค่สังกษีล้อมรอบ
ด้านในก็เป็นเพลิงพักโล่งคือมันไม่ได้มิดชิดอะไร
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็กังวลนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีหน่วยงานนำรถมารับแรงงานบางส่วนไปรักษา
แต่ก็ยังดีที่แรงงานที่เหลือเขาก็กักตัวเองอยู่ด้านใน
ไม่ได้ออกมาด้านนอกก็อยากจะให้หน่วยงานมารับ

เพราะว่าจุดนี้มันเป็นใจกลางชุมชน
มีชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบ

พี่คนที่ดูแลเขาน่าจะให้อยู่แต่ข้างใน
ข้าวปลาก็มีคนมาส่งให้เขาอยู่

มันจะได้ปลอดภัยเราด้วย
ครับ เพราะนี่มันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เกินอะ เพราะว่าติดติดกันเลย
พูดยากครับเพราะว่าบางทีเขาเป็นต่างด้าวอย่างนี้
ขนาดคนไทยพวกเตียงโรงพยาบาลยังหายากเลย และที่ต่างด้าวมันก็คงยากไปใหญ่อะ นี่นะคะคือเพจเส้น
จะนำคนที่ติดเชื้อไปรักษาให้หมดนะคะในแคมป์นี้
โอ้โหนี่ใจกลางกรุงแล้วนะ